ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
กรองรักบนความขาดแคลน
อยากแขนพี่กลัวเธอท้อ

มูลค่า แปดหมื่นบาท
คุณเพิ่มภูมิร้อง

บ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

คือเหมือนหนูมาเต้นแก้บนให้พ่อ

อาจจะเห็นอาการดีใจทั้งสตูดีใจมาก

เพลงนี้รับแล้วแปดหมื่น
ดีใจเป็นที่สุดเลยอะ
จับมือแล้วลุกจริงด้วยคุณเพิ่มภูมิ

แล้วเพลงนี้อะไรมันจะเข้ากับชีวิตพี่ได้ปานนั้นน่ะ
เหมือนแต่งมาให้พี่เลยเนาะพี่เพิ่มภูมิเนอะ
เพราะว่าทุกครั้งถ้าเราท้อครับเราก็จะฟังเพลงนี้ครับ

บางครั้งทำทำอยู่นี่ไม้มันก็หลุดมาฟาดแขน
ไม้มันกระเด็นออกมาโอ้นี่นี่มือมือคุณเพิ่มภูมินี่

ก็เราจะใช้เหล็กพาดตรงนี้ครับ ที่ จะ เหล็กพาดตรง นี้

แล้วก็จะดันไม้ครับแล้วก็จะตัดออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่น คุณเพิ่มพูนต้องดันกี่ร้อยกี่พันครั้งถึงเป็นอย่างนี้ได้ ก็
เป็นไตแข็งแบบกดเข้าไปในประมาณ
เกินเป็นนิ้วนะความแข็งของไตตรงนี้
แปดหมื่นตรงนี้พี่ต้องแทงไม้เนี่ยกี่ที

ก็เป็นปีกว่าจะได้
มาถึงครึ่งทางหลังเพลงที่หกแล้ว

ตอนนี้คุณเพิ่มภูมิมีแน่แปดหมื่นบาท
ถ้าเกิดฟังอินโทรแล้วไม่ไหวจริง

แต่ผมว่าแม่ตัวช่วยนี่

ผมว่าอย่างน้อยคุณเพิ่มภูมิถ้าคุณวางแผนดีคุณไม่ประมาทนะ
เงินแสนคุณผมว่าคุณได้แน่ จะแสนหนึ่งหรือสามแสนหรือสอง ตอนนี้ผม
รู้สึกว่าท่านก็กำลังคงยังจะมองผมอยู่นะ

เมื่อไหร่จะใช้เราเสียที
แต่ว่ามาถึงเพลงที่หกพี่เริ่มมองท่านบ้างหรือยัง
มองแล้วครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าท่านท่านสะกิดสะกิดผมมาอยู่

ตอนนี้พร้อมไหมครับคุณเพิ่มภูมิ

มูลค่าหนึ่งแสนบาท

ทำไมสุดห่วง

เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีข้อเข่าเสื่อมซุดทวบลงไปอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าสารลำไยกินข้อเข่าผมรู้ป่ะไม่รู้นะตอนนี้ อ๋อ

เพลงนี้เคยมีในรายการของเรานะ
คนเก่งก็ร้องผิดมาแล้ว

ถ้าคุณคิดว่าจะหยุด
คุณได้แปดหมื่นบาทเดี๋ยวนี้เลย

หรืออีกอันหนึ่งช่วยได้หรือไม่ได้ไม่รู้

เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท

จะสู้หรือจะหยุด

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

สู้

จะใช้หรือไม่ใช้

ใช้ โอเค

อยากได้อะไรมากที่สุดคุณเพิ่มภูมิ

แสดงว่าเพลงนี้ไม่ได้จริง

คุณลูกและคุณภรรยาเชียร์

สิบสอง สามบวกสองเป็นห้า ค่ะ อ๋ อ

ช่องไทยรัฐทีวีสามบวกสองเป็นห้า

ผ่านมาถึงเพลงที่หกแล้วเนี่ย

มันจะเป็นอย่างไร

ในเพลงที่หกของคุณเพิ่มภูมิ

คุณได้ให้ เบอร์โทรศัพท์
เอาไว้ใช่ไหมครับให้ไว้ครับให้ไว้
แล้วเขาเป็นใครครับคนที่โทรเนี่ย
รู้จักกันมานานก็นับถือท่านเป็นพี่ชายเป็นครูบาอาจารย์ด้วยครับ

ชื่อคุณเทิดไทยชัยนิยมครับ

คุณเทิดไทยชัยนิยมค่ะสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะนี่เป๊กกี้สิทธัญญานะคะแล้วก็คุณป่านุ่มสันติศุกร์
เราโทรจากรายการร้องได้ให้ล้านค่ะตอนนี้คุณพี่เพิ่มภูมินะคะ
มาแข่งเกมกับเรามีปัญหานิดหน่อยกับเพลงเพลงนี้
อยากให้คุณพี่เทิดไทยฟังเพลงนี้นะคะฟังโจทย์ก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้ช่วยเหลือนิดนึงค่ะเชิญฟังค่ะ
ครับผม
คุณเทิดไทยมีเวลาหนึ่งนาทีตอนนี้คุยกับคุณพี่เพิ่มภูมิได้เลยค่ะ
ถามได้เลยครับเนื้อท่อนไหนอะไรยังไงเชิญเลยครับ

เก็บลำไยให้พี่รอเนาะ

มดแดงกัดคอให้อ่าให้พี่มารอมัวมัวมัวมัวมา ครับ

ครับร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอาจารย์เนาะมาหรอ
ถ้าบอกร้อยกับเก้าสิบ ฮะ

นี่คือเนื้อท่อนที่คุณเพิ่มภูมิคิดว่าจะมีปัญหา

คุณพี่เพิ่มภูมิกังวลและวิตกในเพลงนี้

ทีนี้พี่เชื่อไหมว่ามาหรือว่ามัว
ผมเชื่อว่ามาครับ อ่าพี่เชื่อว่ามาค่ะ
แต่ คุณยังมีสิทธิ์เลือกตัวช่วยได้อีกสองแผ่นป้าย
ถ้าคุณคิดว่าอันนี้มันไม่ชัวร์

คุณอาจจะเปิดเจอไอ้เพลงเก่งหรือข้ามไปเลย
ซึ่งทำให้คุณไม่ต้องร้องเพลงนี้แล้วคุณได้แสนหนึ่ง

คุณเพิ่มภูมิครับตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ

คุณเพิ่มภูมิมั่นใจเลือกที่จะร้องเลย

ถ้าได้หนึ่งแสนมั่นใจมั่นใจ

มาเป็นกำลังใจให้กับคุณเพิ่มภูมิขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อยครับ
เพลงที่หก มูลค่า

เพลงมา
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้

ไม่เคยผิดนัดดวนไม่เคยผลัดเวลา
นัดไว้ไม่มาพี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน
คอยเสียจนค่อนวัน ไม่เคยคอยนาน

พูดเองใช่ไหมเก็บลำไยให้พี่รอ
มดแดงกัดคอมารอคนสวยช่วยเก็บลำไย
ลำใหญ่ดีของพี่นี้พันกะโหลก
ใครได้กินเหมือนมีโชค ลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่
เชื่อพี่เถิดนวลลุงยุ้ยลุยสวน
ยกนิ้วให้ กินไปเก็บไป
สนุกจะตาย นวลเอ้ย
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย
อย่าว่าเศร้าสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
ในสวน ลำไย บีบคั้นอารมณ์เหลือเกิน
เคยร้องครับเพราะว่าเพลงนี้แม่ผมชอบมากแต่ท่านเสียไปแล้วนะครับ

คุณแม่ชอบไปเก็บลำไยไปอะไรอย่างนี้ครับ
ในช่วงที่เขาจะเก็บลำไยไปขายอะไรเนี่ย
เขาก็แม่ผมก็จะไปใส่ตะก้าครับ

พื้นเพนี่คุณเพิ่มภูมินี่อยู่

เอาละไม่รู้ว่าลำไยจะให้โชคหรือไม่นะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
ถ้าคุณเพิ่มภูมิร้องไม่ผิดเนื้อเลยแม้แต่คำเดียว

เอาละครับมาถึงนาทีแห่งชีวิตกันอีกครั้งหนึ่ง
เพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณเพิ่มภูมิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว ขออนุญาต
ขออนุญาตทุกคนนะฮะกองเชียร์ทุกคน

ณตอนนี้เป๊กเห็นทั้งสองคนเนี่ย
คือนั่งพนมมืออธิษฐานจิต

ขอให้ผ่านหนึ่งแสนไป ท่องว่าอะไรบ้าง ขอให้ช่วย ได้เงินล้านกลับบ้าน

สงสารลูกไม่ต้องไปขายสาระเป๋า
กลับบ้านดึกทุกวันอะ
ถ้าลูกไม่เข้าบ้านเราก็นอนไม่ได้

ก็อยากให้มันให้ผ่านหนึ่งแสนให้ได้ก่อน
ผมเข้าใจว่าตอนนี้คุณแม่ต้องดูผมอยู่บนสวรรค์แน่นอน

อยากจะกราบคุณแม่อีกสักครั้งหนึ่งครับผม
คุณแม่ที่อยู่บนสวรรค์คุณแม่ศรีนวลก้อนพิงชัยยังไงแล้ว
ถึงแม้วันนี้ผมจะร้องได้หรือไม่ได้ยังไง
ก็ขอให้การดำเนินชีวิตตั้งแต่นี้ต่อไป
ขอให้มันไม่ถึงกับราบลื่นแต่ก็ขอให้มันค่อยยังชั่วหน่อยก็แล้วกันครับผม

เดี๋ยวหนูเชิญ คุณภรรยาและคุณลูกขึ้นมาบนเวทีด้วยเลยค่ะเชิญค่ะ

ว่าเราจะผ่าน เหยียบขึ้นไปได้ถึงหนึ่งแสนบาทหรือไม่ จะไม่ใช่หนึ่งล้านบาทนะครับ
เพลงนี้ไปแล้วนะครับอีกแค่สี่เพลงเท่านั้นเอง
อดกันให้แน่นได้เลยค่ะพี่
พวกเราเชียร์ต่อเลยนะครับร้องได้หรือร้องผิดครับ

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
โอ้ย

และนี่คือแสนแรกที่ได้ไปอย่างภาคภูมิ

เป็นหนึ่งแสนที่มีความหมายต่อครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก
เพลงนี้นะครับ
ก็เป็นเพลงที่ทำให้ได้หนึ่งแสนบาทคุณเพิ่มภูมิ

สบายเหลืออีกสี่เพลงจะได้ล้านหรือไม่ได้ล้านเนี่ยได้ไปใช้หนี้แน่นอน
เบลเลอร์เบอร์ ม่วนอกม่วนใจบล้ำ
ใจ ม่วนอกม่วนใจขนาด เราก็ลากันด้วยความม่วนอกม่วนใจนะครับ
ก็อย่าลืมกลับมาชมรายการของเรานะครับ

ทางไทยรัฐทีวีบ่ายโมงตรง

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต ชีวิต

สวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ ตอนแรกแกแกสอบแกติดละแกก็ร้องไห้ เจ๋ง
สามวันสามคืนตานี่บวม ก็ไม่มี กลัวไม่ได้เรียนเหรอคะ
ไม่มีใครเดินทางมาถึงเพลงที่เจ็ดนี้นะครับ

พี่คิดว่าหนึ่งล้านยังไกลเกินฝันของพี่อยู่ไหมคะ

ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร
หนุ่มทบสองลูกอีสาน
มาประจำการชายแดนมาเล เพลง
ที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทคุณเพิ่มพูน ร้อง คุณเพิ่มพูน